ก็แค่คนที่เอาคลิปนี้ไปแชร์ลงโซเชียล
ยังโดนผีหลอกเลย เออ เฮ้ย เฮ้ย

แสงวับวาบวับวาบ

คราวนี้มาที่ร้อยเอ็ดลองดูกันหน่อยค่ะ

คือมันมองแล้วภาพมันดูไม่ออกเลยใช่ไหม
โดนสำรวจสภาพอากาศก็ไม่น่าใช่
แล้วเนี่ยจังหวะนี้ตอนแวบแรกที่มันภาพแคบ

เอ๊ะหรืออะไรพอเพ่งดูอีกทีนึง

คือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาปีนขึ้นไปดู

แล้วพอปีนขึ้นไปดูแล้วมาเจอเนี่ย
แสงแบบนี้จะบอกว่าหิ่งห้อยมันก็สว่างเกินพี่เบิร์ต
ตำบลหนองนาแซงที่อำเภอเมืองชัยภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะ
เขานั่งจับเกาะกลุ่มเอ่อเอ่อที่อำเภอเมืองชัยภูมิเนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่า ชาวบ้านเนี่ยกำลังจับกลุ่มคุยกัน
คุยกันว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยมันคือแสงอะไร
ผีกระสือหรือเปล่ากบเขียดหรือเอ่อ
ผีกระสือมาออกหากินกบเขียดเหรอช่วงวันพระแบบนี้
แล้วมันเหมือนกับมันมีเป็นพุ่มคล้ายไส้ด้วย
ทีนี้ เอ๊ะน่าจะเป็นของใครสักคนที่ เล่นของแล้วรักษาไม่ได้ไหม อืม เฮ้ย
เขาเชื่อแบบนั้นแล้วก็พูดกันแบบปากต่อปากเลย
ทีนี้คุณผู้ชมเราไปถามชาวบ้าน
ชาวบ้านก็คือป้าเตือนป้าเตือนเล่าให้ฟังว่าภาพนี้ญาติป้าถ่าย
ตอนที่ไปเฝ้ารีสอร์ท ตอนกลางดึกเลยน้ำมันไม่ไหลไฟนี่มันต่างกันแม่นบ่
ญาติก็เลยขึ้นไปดูถังน้ำแล้วเจอแสงไฟประหลาดแบบนี้
อยู่กับทุ่งนาใกล้วัดของหมู่บ้านเอามือถือมาถ่ายไว้
แล้วหลังจากนั้นแสงก็หายไป
ตอนที่แสงหายไปเหมือนรู้ว่าถูกแอบถ่ายยังไงก็ไม่รู้
แล้วพอวันต่อมาญาติเอามาให้ดูหลานเอาไปแชร์ลงโซเชียล
โดนผีหลอกนอนไม่ได้เลย
ก็เลยเป็นเพราะว่าเอ๊ะหรือเขาคิดว่าเราลบหลู่หรือเปล่า
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเนี่ยคือกระสือออกหากินกบเขียดช่วงนี้นะคะ บ่แม่นโคม มันเป็นไฟนี่มันต่างกันแม่นบ่ บ่แม่นโคม โคมไฟกับกันมันร้อยโคมมันก็ใหญ่ขึ้นจังซี่ด้วยอันนี้มันร้อยขึ้นนะคนโคมมันก็ยิ่งต้องตกด้วย ครับ แต่ว่ามันย้อนๆคือใส่คนนี่เนาะ ข้างล่างข้างล่างก็เป็นพวงนั่นนะ เฮาเชื่อว่า
คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องบอกค่ะบอกพี่กัดเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนแรกน้ำแข็งบอกร้อยเอ็ดใช่ไหม
สรุปคือที่ชัยภูมินะ หนองนาแซงเนี่ยอำเภอเมืองชัยภูมิที่จังหวัดชัยภูมินะคะครับ
ก็ชาวบ้านเขาก็แตกตื่นเขาก็หวาดภาวะกัน
ส่วนทางด้านอาจารย์ออสอาจารย์ออสเนี่ยอาจารย์ออสวิเคราะห์แน่นอน
ถ้าเกิดเป็นอาจารย์ออสไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นผีกระสือ
วิทยาศาสตร์บอกว่าอาจารย์ออสมองว่าเป็นว่าวว่าวที่ติดไฟ
หรืออาจจะเป็นโดรนแบบที่ดอมบอกอะ อืมหรืออาจจะเป็นภาพลวงตา ครับ
ที่เกิดจากการถ่ายภาพตอนกลางคืนก็เป็นได้ อื
อันนี้คือในมุมอาจารย์ออสนะคะ